สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือขีดเส้นใต้วันอาทิตย์ครับ
การเลือกตั้งจะมีเมื่อไหร่ ไม่มีใครตอบได้หรอกครับ
ปลายปีหกสิบกลางปีหกสิบเอ็ดปลายปีหกสิบเอ็ดไม่รู้
แต่ว่าถ้าภาษานักมวยบอกตอนนี้ปีกลองเริ่มแล้ว
ความเคลื่อนไหวทางการเมืองก็เริ่มขึ้น
ความเคลื่อนไหวของพรรคขนาดกลางอย่างพรรคชาติไทยพัฒนา
เป็นข่าวเมื่อสัปดาห์กว่าที่ผ่านมา
เป็นข่าวว่า คุณทักษิณโทรมาหาคุณกาญจนา
คล้ายๆกับว่า จะมาเซ้งพรรค ชาติไทยพัฒนา
แต่ในที่สุดคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
ออกมาปฏิเสธชัดเจนว่า ไม่จริง
อดีตนายกรัฐมนตรีโทรมาถาม มาคุยกับท่านบรรหารศิลปะอาชา
ตอนที่ท่านเสียชีวิต ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ผ่านพ้นไป
แต่ว่าขีดเส้นใต้วันอาทิตย์วันนี้
ขอมาคุย กับคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหน่อย
มีหลายเรื่องที่น่าสนใจเพราะ ค่อนข้างจะชัดเจนว่า
จะรับไม้เป็นหัวหน้าพรรค ต่อจากท่านบรรหารศิลปอาชา
มุมมองของทายาทคุณบรรหารวัย สี่สิบสี่ ปี คนนี้น่าสนใจครับ
ตอนนี้อยู่กับผมคุณวราวุฒิศิลปอาชาสวัสดีครับ

พรรคชาติไทยพัฒนาไม่ได้มีไว้ขาย

พรรคการเมืองไม่ใช่บริษัทจำกัด นะครับ เออ
แต่พรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

คุณพ่อของผมร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายสิบ ท่านเนี่ย อ่า

ไม่ได้มีไว้ขายแต่ว่าถ้าคนซื้อจะขอซื้อแพงๆอะไม่ไม่คิดอะ

เราไม่ได้มีไว้ขายให้มาเท่าไหร่เราก็ไม่รับนะครับ
ไม่ได้มีเยอะแต่ไม่ขัดสน
ขัดสนหรือไม่เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจว่าจะขัดสนหรือจะอย่างไรก็แล้วแต่
เราไม่พึ่งท่อน้ำเลี้ยงใครเราไม่พึ่งเงินจากที่ไหน
ตรงนี้ต้องเอาดีนะเพราะว่าในทางการเมืองเนี่ย
เวลาใครจะเข้าพักออกพัก
ปลาจะจะต้องไหว้ไปที่ที่มีเหยื่อมากๆ

คำว่าขัดสนนั้นไม่มีแต่ว่า คำว่า คุณพ่อเคยสอนผมเอาไว้นะครับ ว่า เออ เออ
คำว่ารวยและคำว่าจนต่างกันอยู่ที่คำเดียวคือ คำว่าพอนะ ครับฮะ อืม
แต่ว่าในทางการเมืองมันมันพอลำบากนะ
การเมืองนั้นในการทำงานจากนี้ไปผมเชื่อมั่นว่ามิติใหม่ทางการเมืองในประเทศไทยนั้น แนวทางการพัฒนาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อืม อืม
การใช้นโยบายให้ถูกต้องการที่อยากจะเห็นเมืองไทยก้าวหน้า เพื่อไปสู้กับต่างประเทศ นานา อารยประเทศได้ อ่าฮะอืม
การใช้นโยบายจะเป็นตัวจุดขายที่สำคัญ
แต่ว่าแน่นอนการการหาเสียงเลือกตั้งบ้านเรา ยังไงยังไงเงินก็จะเป็นปัจจัยสำคัญอยู่นะ

ถูกต้องตอนที่สิ้นคุณบรรหารไปใหม่ๆคนก็วิเคราะห์กันว่า เอ๊ พรรคชาติไทยเรียกไงชาติไทยกันแล้วกันคือชาติไทยพัฒนาเนี่ยไม่มีคุณบรรหารแล้ว ครับ

นายทุนเป็นใครมองหาคนโน้นคนนี้ หรือว่าเฉพาะ เฉพาะศิลปะอาชาก็เอาอยู่ สุดท้ายขึ้นมา มันจะลงตัวตรงไหน ทุนทางการเมืองของชาติไทยพัฒนา
อย่างที่ผมได้เคยเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับคุณนาว่าพอถึงวันที่ทางรัฐบาลและทางคสชนั้นเนี่ย ยก กฎเหล็กขึ้นให้พรรคการเมืองสามารถทำกิจกรรมได้ นะครับอืม
แนวนโยบายของเราจะเริ่มออกมา แล้วเมื่อถึงเวลาที่เราสามารถดำเนินกิจการระดมทุนพรรคได้นั้นเนี่ย ทุกวันนี้ผมมั่นใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลาย ๆ ท่าน นะครับและสิ่งที่เรามีที่จะหยิบยื่นให้กับสังคมไทยนั้น จะมีความเข้มแข็งพอในการที่จะ สามารถระดมทุนทำให้พรรคชาติไทยพัฒนานั้นมีความเข้มแข็ง บอืมอืม ฮะ ฮะฮะวกกับทุนส่วน
ตัวนะครับที่คุณพ่อบรรหารนั้นทิ้งไว้ให้กับพวกเราทุกๆคน จะทำให้ พรรคชาติไทย พัฒนา เอ่อเอาว่าไม่ลำบาก อยู่ไม่ลำบากครับครับ อืมอืม เยอะไหมเยอะไหมเยอะไหม ไม่ลำบากอยู่ไม่ลำบาก ตอนที่ไม่มีคุณบรรหารใหม่ๆเนี่ย เขาคุยกันว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรค ครับ

ไม่ใช่ทายาทแต่เป็นผู้มีบารมีเป็นผู้มีอาวุโสเป็นที่ยอมรับ
นี่แนวทางหนึ่งก็คงคงเป็นทายาท
สุดท้ายขึ้นมาก็

ก่อนอื่นต้องขอเรียนคุณอาก่อนนะครับต้องต้องขอบพระคุณที่คุณอาตั้งคำถามนี้ขึ้นมา
เพราะว่ามาจนถึงวันนี้เสียงที่กระแสที่ออกมาว่า
จะให้ผมดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคนั้นเป็นความคิดเห็นของผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านในพรรค
ซึ่งผมเองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้ให้ความไว้วางใจ
แต่ว่าผมได้เคยเรียนไปในหลายๆโอกาสว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจากนี้ไป
วันที่ไม่มีอะไรบรรหารจำเป็นอย่างยิ่งเหลือเกินที่เราจะต้องพัฒนาตัวเราเอง
ให้กลายเป็นสถาบันทางการเมือง ให้เป็นองค์กรทางการเมือง
ที่มีความเข้มแข็งโดยโครงสร้างของพรรคเอง ฮะฮะ
การที่จะเป็นสถาบันและมีโครงสร้างที่เข้มแข็งได้แปลว่ามติของพรรคทุกอย่าง
นะครับแล้วก็ที่ประชุมพรรคนั้นจะเป็นตัวขับเคลื่อน ให้พรรคชาติไทยพัฒนานั้นเดินไปใน ทิศทางอืม
ที่สมาชิกพรรคทุกๆคนกำหนด
ดังนั้นการที่ใครจะมาดำรงตำแหน่งคนใหม่ หัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคชาติไทยพัฒนานั้น
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการถกได้รับการ เสนอ ได้รับการเรียกได้ว่ายอมรับจากทุกๆ คนที่ อยู่ในที่ประชุม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านคิดว่าวราวุฒิศิลปะอาชาน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดี
ท่านก็พูดขึ้นมา ถึงวันที่เราสามารถดำเนินการกิจกรรมทางการเมืองได้
มีการถกกันจริงๆอาจจะมีบางท่านคิดว่า มีคนอื่นที่มีความเหมาะสม มากกว่านะครับ อืม อืม
นายกนายขอคนนั้นคนนี้แล้วถึงเวลา มติของที่ประชุมก็จะเป็นตัวกำหนดว่า
ใครที่จะเป็นครับ ครับ คือคือ คำตอบนี่ฟังได้ในทางทฤษฎีนะ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย เหมือนกับว่าให้ฟังสัญญาณก่อน
ว่าคุณท็อปเขาว่ายังไง ถ้าคุณท็อปเขาจะเป็นหรือเขารับเป็น
มติก็ไม่ไม่มีปัญหาคล้ายๆเขารู้กันอยู่ว่า ฟังสัญญาณข้างบนก่อน อันนี้ต้อง
อันนี้ต้องเรียนว่าถ้าเป็นสมัยก่อนที่นายบรรหารยังอยู่นะครับ
ก็ค่อนข้างจะโอเคว่าโอ้โหนายบรรหารว่ายังไงปุ้งทุกอย่างเป็นไปอย่างนั้น
แต่สำหรับตัวผมเองแล้วในวันนี้เนี่ยผมเติบโตมาเคียงบ่าเคียงไหลกับพรรคชาติไทยเลย
จนกระทั่งมาเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาในวันนี้เนี่ยผมเติบโตคู่กับพรรคนี้มาตลอด
พรรคนี้เปรียบเสมือนบ้านของผม จะให้ผมย้ายออกจากพรรคนี้ จะให้ผมขายพรรคนี้ อืม อืม

ไม่ได้แปลว่ามีสัญญาณไปจากคุณท็อปเหรอว่า ผมพร้อมจะเป็น ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องขออนุญาตเรียนว่าการที่ผมอยากจะเห็นพรรคชาติไทยพัฒนาของพวกเราเจริญเติบโตไปข้างหน้านั้น
สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้ไม่ใช่ตัวผม แต่คือการดำรงคงอยู่ของชาติไทยพัฒนาใน ฐานะที่เป็นสถาบันทางการเมืองที่เข้มแข็งให้กับคนไทย การที่จะ อืม อืม อืม อืม
การที่พรรคชาติไทยพัฒนาจะเจริญเติบโตได้จะยิ่งใหญ่ได้
ถ้าหากจะทำอย่างนั้นได้โดยที่ไม่มีหัวหน้าพรรคที่ชื่อนายวราวุธ ผมก็ยินดี อืมฮะ
เอาละคนอื่นค่อยว่ากันเอาพี่น้องกันก่อน คุณกัญจนาว่ายังไง ครับ
พี่นาไม่มีปัญหา เพราะว่าผมกับพี่นานั้นได้มีการพูดคุยกันอยู่ตลอด
พี่นานั้นมาจนถึงวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพี่นานั้นเป็นหนึ่งในขุนพลคู่กายของคุณพ่อมาตั้งแต่สมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อืม
เจอประสบมรสุมทางการเมืองเคียงบ่าเคียงไหลกับคุณพ่อมาหลายครั้งต่อหลายครั้ง
ตัวผมเองจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ดำเนินการหลายสิ่งหลายอย่าง
ส่วนพี่นาด้วยความที่เป็นสุภาพสตรีและมีงานเอ่อเรียกได้ว่าสาธารณกุศลหลายอย่าง
ท็อปเคยบอกไหมว่า พี่นาเป็นเคยคุยกันไหม อ๋อ
ของผมเนี่ยในบ้านเนี่ยรู้กันเลยใครอยากทำอะไรทำเลย
ผมเองเนี่ยเป็นน้องเล็กเนี่ยเรายินดีเราให้เกียรติพี่สาวอยู่แล้ว อ่า
ถ้าพี่สาวจะรับตำแหน่งหัวหน้าพรรคหรือว่าถ้าที่ประชุมคิดว่า
คุณกัญจนาควรจะเป็นหัวหน้าพรรคผมเองก็ไม่มี
ว่าพี่น้องยังไม่ได้คุยกันใช่ไหมว่าเฮ้ยท็อปไม่ได้ถามว่าพี่นาเป็นไหม
ไม่จำเป็นต้องคุย เพราะ เพราะเป็นสิ่งที่เข้าใจกันดีว่า เพราะ
ถ้าเลือกใครขึ้นมาก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
แต่ฟังดูเหมือนว่าคุณกาญจนาไม่ประสงค์จะเป็น
พี่นาเนี่ยอยากจะอยู่เงียบๆมากกว่า
จะอยู่ support ทุกคนผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรค
แล้วก็ยังเรื่องมูลนิธิเกี่ยวกับทางด้านคนพิการ
มูลนิธิเรื่องช้างที่พี่นาทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย

ดังนั้นก็ อยากจะ ครับ อายุสี่สิบสี่ น้อยไปไหมกับการขึ้นเป็นหัวหน้าพรรค
อายุ สี่สิบสี่ น้อยไปไหม
ถ้าเทียบกับประสบการณ์ทางการเมืองนะครับ

แต่ถ้าเทียบเรื่องอายุแล้ว
ผมเป็นเรียกได้ว่าเป็นคนที่รุ่นเก่าพอ
พอที่จะได้เห็นอุบัติเหตุหลายสิ่งหลายอย่าง
ที่เกิดขึ้น ในตลอดระยะเวลา สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมา อืมอืม อืม
แต่ก็ใหม่พอในการที่จะซึมซับ

ที่เกิดขึ้นในรอบโลกของเรา

ในการที่จะนำเอาสิ่งต่างเหล่านี้มาเป็นตัวที่จะขับเคลื่อน

ไปเทียมเทียบเท่ากับอีกหลายๆประเทศทั่วโลก
กระบวนการรับมือกับปัญหาทางการเมืองนี่สำคัญนะ

เพราะว่าคุณบรรหารเนี่ยเชี่ยวกรากมากเรื่องพวกนี้

วราวุฒิศิลปะอาชาจะจะรับไม้มารับมือกับปัญหาไหวไหม

ถ้าอย่างที่เรียนคุณอาเมื่อสักครู่ว่า

พรรษาทางการเมืองตัวผมเองยังน้อยมาก
โชคดีที่ว่าพรรคชาติไทยพัฒนาของเรานั้น
เราไม่ได้ผลัดใบ นะครับ

แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน

ท่านประพัฒน์ท่านจองชัย นะครับอืม
ท่านหัวหน้าธีระวงสมุทรนะครับ
ท่านอนุรักษ์จุรีมาศ
ท่านณัฐวุฒิและอีกหลายๆท่านเลย

ยังทำงานให้กับพรรคอย่างขมักเขม้น

เกิดปัญหาที่ว่ามีกระแสข่าวออกมา

วันนี้เรามีผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆคน
คอยเป็นกำลังใจคอยเป็นเปรียบเสมือน

ญาติผู้ใหญ่ของผม เห็นผมมาตั้งแต่เด็ก อืม
มาจนถึงวันนี้ทุกท่านก็ยัง
เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ของผมอยู่ดี ยี่สิบ

ผมว่าไม่มีใครรู้จักคุณบรรหารดีเท่า

กับสิ่งที่เป็นข้อด้อยของคุณบรรหาร

สองเรื่องนี้ ได้เตรียมรับมือไว้ยังไง

ในขณะเดียวกันก็ถูกมองว่า

ลักษณะการทำงานที่แตกต่างกันไป เออ

มีคุณพ่อมีนายบรรหารศิลปะอาชา

แต่ไม่ได้แปลว่าผมจะมีศักยภาพ

ความรู้และประสบการณ์ที่นายบรรหาร
ปลูกฝังให้กับผมมาตั้งแต่เด็กนั้น

อยู่ต่างประเทศ นะครับนับสิบปีอืม

ผมขึ้นมาให้เป็นลักษณะการทำงาน

เรียนตรงว่าต้องอาศัยทั้งวินัย
ต้องอาศัยทั้งความอดทนอย่าง มหาศาล เออเออเออเออ

ประสบการณ์ที่มาพร้อมกับเวลา

ในสไตล์ของวราวุธไม่ใช่การทำงาน

ข้อดีข้อด้อยของนายบรรหารเป็นอย่างไร

วราวุธจะนำมาปรับปรุงได้ทั้งหมด

ลักษณะการทำงานที่คุณพ่อทำมาเป็นอย่างไร

ยกตัวอย่างเช่นการที่หลายคนบอกว่า
คุณพ่อล้วงลูกลงไป ทำการทำงาน เออ อื

เพราะถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสทำงาน

จะต้องลงไปรู้ซึ้งถึงทุกกระบวนการ

เงินทุกบาทที่จะใช้ในสโมสร
นักฟุตบอลกินอะไร
เงินบาทหนึ่งจะเอาไปทำอะไรบ้าง

ของผู้นำองค์กรที่จะต้องรู้ อืม

แต่ว่าจะสะท้อนให้เห็นว่า
การที่เราจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม

รู้ถึงทุกรายละเอียด

ปลาไหลใช่ไหมเพราะ เข้ามา เข้ามา ใช่ครับ ครับ

ไหลลื่นกลับไปกลับมา ครับ

ต้องเรียนว่าเอ่อเวลา
เราพูดคุยกันเวลาสาธารณชน

เรียกได้ว่าบริโภคข่าวสาร

ธงกันเอาไว้ก่อนว่าคนที่บริโภค
ข่าวสารหรือว่ากระแสข่าวนั้นเนี่ย

ยกตัวอย่างเช่นถ้า

ชาติไทยพัฒนาไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาล

ก็ไม่พูดอะไร ในทางกลับกัน

ออกมาแล้วตกผลึกออกมาแล้ว
ชาติไทยพัฒนาเป็นหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาล

ทำทุกอย่างเพื่อที่จะ

นะครับ ดังนั้น อืมอืม

เหล่านี้ในเมื่อเราไม่สามารถ

คนอื่นได้ สิ่งเดียวที่ทำได้

การทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนาจากนี้ไป

พูดหาเสียงเหมือนเมื่อก่อนต้องยึดผลประโยชน์

ซึ่งก็อย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่ว่า

ก็พูดได้ แต่เมื่อเวลาเราทำกัน อืม
จริงๆแล้ว ก็มาติดตาม อืม

สถานการณ์การเลือกตั้งคราวหน้า
สูตรของการเป็นรัฐบาล

จะอยู่ตรงไหนของสูตรนั้น

วราวุฒิศิลปะอาชาสักครู่ครับ

ตอนเลือกตั้งใหม่ๆทุกครั้งนะ
แต่ก่อนนะ โอ้โห
สูตรผสมใครจะได้เป็นรัฐบาล

เป็นช่วงนาทีที่เชี่ยวกรากมาก

เล่นไพ่ผิดใบเดียวเท่านั้นอะ

ฉะนั้นระดับเก่า

ในอดีต เวลาจะมาเจอนาที

เราคล้ายๆกับบารมี

อย่างที่ได้เรียนว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับ

ถือได้ว่าต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่าน

มาจนถึงวันนี้ทุกคนยังให้ความ

ในบ้านหลังนี้ ยังให้ความอนุเคราะห์

ตัวผมเองนะครับในฐานะที่เป็นสมาชิก

ถูกต้องครับเพราะว่าวันนี้
กลุ่มคนกลุ่มเดียวที่จะสามารถพา
ให้เรือลำที่ชื่อชาติไทยพัฒนานี้

ไม่ใช่วราวุธ ไม่ใช่นิกร

ในการที่จะทำอย่างไรให้พรรคนี้ก้าวไปข้างหน้าได้
อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อก่อนพรรคนี้มองมาก็จะเห็นนายบรรหารอยู่คนเดียว
วันนี้วันที่นายบรรหารไม่อยู่ จะไม่เห็นคนคนเดียวแล้ว
วันนี้ชาติไทยพัฒนาเป็นทีมเวิร์ค
ไปไหนไปด้วยกันทั้งทีมช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ
ดังนั้นบทบาทหลังการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลมาก
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจก็คือว่า
การตัดสินใจทางการเมืองของพรรคชาติไทยพัฒนาจากนี้เป็นต้นไป

แต่ว่า ไอ้ปรัชญาที่บอกทำทุกอย่างเพื่อให้เป็น ฝ่ายรัฐบาล
เป็นฝ่ายค้านมันลำบาก กับอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี
เป็นฝ่ายค้านก็พร้อมจะเป็นอย่างมีศักดิ์ศรี

วันนี้ผมต้องเรียนว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะมาถึง
ที่ผ่านมาประเทศไทยเราอยู่ในสถานการณ์ที่
เรียกได้ว่าไม่ไม่เหมือนที่เราเคยเจอกันมา
ผมเชื่อมั่นว่าถ้าคุณพ่อยังอยู่ทุกวันนี้
ท่านก็คงจะไม่สามารถตอบได้เช่นกันว่าพอเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร อืม
ดังนั้นการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคตข้างหน้า

แต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าสถานการณ์หลังการเลือกตั้งนั้น
ด้วยกรอบรัฐธรรมนูลและกฎหมายการเลือกตั้งและกฎหมายพรรคการเมือง
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้
จะทำให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบใหม่
ที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

เวลานี้ระหว่างเลือดใหม่กับผู้อาวุโสสัดส่วนเป็นยังไง
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนที่
หาสมาชิกพลพรรคของชาติไทยพัฒนาเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ

เรายังไม่สามารถทำอย่างเป็นทางการได้
ก่อนหน้าที่คุณพ่อจะจากไปพรรคชาติไทยพัฒนา

วันนี้กระหยิบมือเดียวนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม อืมอื
เราก็พยายามจะหาเรียกว่ากระหยิบมือใหม่ ๆ เข้ามา

คำว่าคนรุ่นใหม่นั้นไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่อายุ
บางครั้งถ้าอายุ ห้าสิบ หกสิบ แต่มีความคิดที่ทันสมัย
พัฒนาตามโลกได้ เราต้องการคนที่
ถ้าจะให้พูดให้ชัดคือเราต้องการคนที่มีความคิด

ไม่ใช่ว่าอะไรมาก็จะอยู่ตามแบบแผนเก่าๆ
เพราะว่าการที่ประเทศไทยจะไปสู้กับต่างประเทศให้ได้นั้น
จำเป็นเหลือเกินว่าเราต้องคิดตามเขาให้ทัน

เขาจับตามองว่ายังไงยังไงเนี่ยรัฐบาลใหม่
ก็อยู่ในความเห็นชอบของผู้มีอำนาจ ครับ

พอเป็นอย่างนี้เขาก็มองถึงพักนั้น
อย่างที่ผมได้เรียนว่าตัวผมเองนั้น
ทั้งพรรษาทางการเมืองทั้งประสบการณ์ทางการเมือง

แต่ด้วยสิ่งที่นายบรรหารทิ้งเอาไว้ให้
ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลาย

รวมทั้งเอ่อเรียกได้ว่าบารมีที่คุณพ่อได้สร้างเอาไว้
กับทหารนะ เพราะว่าท่านบรรหารเนี่ย มี connection กับทหารหลายระดับมาก ครับครับ
ได้ได้ถ่ายเทอะไรมาถึงวรวุฒิศิลปะอาชามั้ง สิ่งหนึ่งที่ผมพูดอยู่เสมอก็คือว่า
มรดกนั้นเนี่ยถ่ายทอดกันให้ได้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรืออะไร แต่ว่า connection นั้น
เนี่ยก็ต้องขอบคุณที่ว่าตลอดระยะเวลาที่ทำงานกับคุณพ่อมานั้นเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่สามขวบ ตั้งแต่ลงพื้นที่หาเสียงไปดูงานไปตรวจราชการไปกับคุณพ่อ
มาในในฐานะต่างๆแล้วเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปพบปะกับผู้คนในหลาย ๆ
วงการไปพบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่าน ยกตัวอย่างเช่นวันที่ผมไป
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมวันนั้นเข้าไปนั่ง
ประชุมกระทรวง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงใน
ขณะนั้นทุกคนเนี่ย ผมรู้จักหมดเลย เพราะว่า ตามพ่อมาตั้งแต่ เพราะว่าเคยติดตามพ่อ
ยังเด็กคนเหล่านั้นเคยเป็นลูกน้องพ่อว่างั้นเถอะเป็น ทำงานกับ
คุณพ่อ มานะครับจนกระทั่งวันนั้นผมก็ยังเหมือนทำงานกับคุณพ่อ
รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในวงที่คนรู้จักกันทั้งนั้น ดังนั้นในวันนี้พอมาจน
ถึงวันนี้ผมก็ยังยืนยันว่าด้วยสิ่งต่างๆที่นายบรรหารได้สั่งสมมาให้อยู่ในตัวผม
พอถึงเวลาการเลือกตั้ง ต้องเรียนตรงๆว่าบางครั้งเนี่ยบางสิ่งบางอย่าง
ผมเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่ามันมีอยู่ในตัวผมเอง เออ
อย่างเช่นก่อนที่คุณพ่อจะเสียเนี่ยผมเคยมีคำถามหลายสิ่งหลายอย่าง
ทำไมถึงเอ่ออย่างเช่นทำไมพ่อถึงทำอย่างนี้
ทำไมเวลาผมบอกซ้ายคุณพ่อไปขวา
เวลาวราวุธแนะนำว่าควรจะไปขวานายบรรหารไปซ้าย
ทำไมเอ่อเป็นลูกนายบรรหารเนี่ยถึงได้โอ้โหนายบรรหารเนี่ยเขี้ยวที่สุด
ในกระบวนลูกสามคนเนี่ย ลูกชายเนี่ยเป็น สิ่ง ที่นายบรรหารเคี่ยวที่สุด เออเออเออ เอออืม
ทำไมเขี้ยวจัง บางคนบอกเป็นลูกนายบรรหารแล้วสบาย
ผมบอกไม่ใช่นะครับทำไมนั่นทำไมทำไมทำไม
พอถึงวันที่คุณพ่อเสียไปปุ๊บ
คำถามทำไมเหล่านั้นเนี่ยมัน หายหมดเลย หายหมดเลย
แต่ ว่าแน่นอนในช่วงที่อยู่ผมก็รู้ว่าเข้าใจ
หลายเรื่องของจังหวะชีวิตที่พ่อลูกคู่นี้ ใช่คร
จะเรียกว่ามีปัญหากันก็ว่าได้
จะเรียกว่าเห็นไม่ตรงกันก็ว่าได้เยอะใช่ไหม

แต่วันนี้ถ้าย้อนเวลากลับไป
ถ้าผมเป็นนายบรรหาร
ผมก็คงจะตัดสินใจทำเหมือนอย่างที่นายบรรหารทำเหมือนกัน

พอวันที่เราจะต้องมารับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างด้วยตัวเราเองนั้น
คำถามเหล่านั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าทำไมนายบรรหารถึงได้ทำในสิ่งที่ท่านทำ

สวิตช์หลายสวิตช์ที่ ถูกปิดไว้อืม

ถ้ามีเวลาว่างนั่งสำรวจตัวเอง ท็อปคิดว่าจุดอ่อนของ
ท็อปคืออะไร พรรษาทางการเมืองข้อหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่ เกิดมาเป็นลูกของนายบรรหารนะครับเป็นทั้งข้อดีและข้อด้อยในเวลาเดียวกัน การที่เกิด
มาเป็นลูกของนายบรรหารนั้นทำให้ผมไม่ต้องไปเรียกว่า
ต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง

เวลาผมทำอะไรเนี่ยแล้วสบาย

แหมเกิดเป็นเรานี่มันสบายจริงๆ
ผมก็ยังจะแซวคุณพ่อบอกช่วยไม่ได้

แต่พ่อเนี่ยเป็นลูกของพ่อค้าในตลาด
ฉะนั้นพ่อผมใหญ่กว่าพ่อเตี่ย อืม

เพราะว่าสิ่งที่ผมโตขึ้นมานั้น
เวลาประสบปัญหาหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ในบรรหารจะไม่เคยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น
ท่านจะปกสุดท้าย เวลานั่งนึกถึงพ่อ
นึกถึงความรักที่ท่าน
มีให้กับผมโดยที่ท่านไม่เคยบอก ไม่เคยบอกเลยนะ ว่าไม่เคยเข้ามาโอบไม่มี มี มีมี อ๋อมีมีมีบาง ครั้งแต่ ว่า

สิ่งที่ท่านทำให้ด้วยความรักให้กับเรา
โดยที่เราไม่เคยรู้

แล้วก็ถึงได้รู้ว่าความรักของคนที่ชื่อนายบรรหาร

มันมันยิ่งใหญ่แค่ไหน

จากวรวุฒิศิลปะอาชา

ของลูกชายคุณบรรหาร

จะไม่บอกว่ารับจะเป็นหัวหน้าพัก

ชัดเจนแล้ว หัวหน้าพรรค

คนต่อไป วราวุฒิศิลปะอาชา